มาดูอุบัติเหตุสยองที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
สาววัยเบนเจอร์เพศอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยด้วยความเร็วนะ
แล้วปรากฏว่าเสียหลักมอเตอร์ไซค์ล้มค่ะ
แล้วรถพ่วงสิบแปดล้อมาพอดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่บอกว่าสยองเนี่ยเพราะว่าศีรษะของเธอ
ถูกล้อของรถพ่วงสิบแปดล้อทับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทนาศาล
ถนนสายเบนจมะนาพรุตำบลนาศาล
อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพระพรม
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงิน
ล้มอยู่ค่ะสภาพคือพังยับเยิน
ใกล้กันไปพบศพของนางสาวสวรัฐรัติพรมอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกล้อรถพ่วงสิบแปดล้อทับศีรษะของเธอ

ส่วนรถพ่วงสิบแปดล้อคู่กรณีคนขับหลบหนีไป
หลังจากที่ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะวิทยุสกัดจับ
แต่ก็ตอนนี้ยังไร้วี่แววค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนญาติทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนางสาวสวรัฐผู้ตาย
แต่หลังจากที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอย
ก็พยายามที่จะเร่งเครื่องไปฝั่งตรงข้ามตามในภาพเมื่อสักครู่เลยนะคะ
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถพ่วงสิบแปดล้อขับมาทางตรงด้วยความเร็ว
ผู้ตายพยายามเบรกแต่เบรกไม่ทันค่ะ
ก็เลยทำให้รถมันเสียหลักแล้วก็ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อทับเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ตอนนี้บอกว่าก็อยู่พยายามพยายาม
ที่จะติดตามตัวคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ